ลุงเชียนลุงเชียนเจอกระสือกี่ครั้ง สองครั้งลุงเชียนเจอที่ไหนฮะ อ่า สองครั้ง ที่
ที่แรกที่บ้านแล้วก็ที่บ้านทั้งคู่
ลุงเชียนเป็นชาวบ้านที่ ในหมู่นั่นเนี่ยมาเกิดที่นี่เนี่ย ใช่ ใช่ ใช่ ตำบลบ้านเบิก นะอำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี
ส่วนมะปรางที่เจอกระสือและถ่ายภาพได้เนี่ยมะปรางอยู่ที่ ตำบลบ้านข่อย อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีอาจจะดูเหมือนคนละอำเภอแต่ว่าพื้นที่เขาก็ใกล้ๆกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ลุงเชียนเล่าให้ฟังหน่อยลุงเชียนเจอสองครั้งครั้งแรกเมื่อเมื่อไหร่ฮะ
ช่วงกลางกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา

หมามันก็เห่าเราก็คิดว่าทีแรกว่า

ตอนนี้มันเราเคยตีงูเหลือมมั้งอะ

อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบกกระเสียมไป

นี่ใช่ไหมอันนี้คือเล้าหมูของลุง
ลุงเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอะไรเลี้ยงหมดเลย
เลี้ยงหมด คืนนั้นสิบแปดกันยายนตีหนึ่ง

ใต้ไม่มีแต่นี่พอแงะมาถึงเหนือ
มันแยกเขี้ยวเลยเราเห็นเอ๊ะ

หมายถึงว่าทีแรกที่ว่าเห็นไปแล้วมันแยกเขี้ยวเนี่ย

ไม่ใช่ก็เราก็เห็นแล้วมันเป็นไส้มันนี่ด้วย

ไม่เคยเลยตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยเจอเลย
เคยเห็นแต่ในหนังในละคร

กลางวันมันเป็นหญิงอะไรมีหัวมีไส้อะไรอย่างนี้

นั่นน่ะก็เห็นเลยก็มันแยกก็แบบ

ทีนี้เราก็ไม่ได้กลัวบอกเดี๋ยวว่าตีได้เสียมซะนี่

ที่ว่าเห็นแยกเขี้ยวเนี่ยคือเป็นหน้าคนธรรมดา

ไม่ใช่แบบ เนี่ยไม่ใช่แบบนี้หรอก เหมือนอะไรครับ

ไม่ใช่อย่างนี้นะแยกเขี้ยวอย่างนี้ใช่ไหม

ก็เหมือนเราคนเราธรรมดา

แก่ประมาณหกสิบหน้าย่นอย่างนี้นะมืด

แล้วมีเขี้ยวไอ้เขี้ยวเขี้ยวอย่างนี้เลยไหม

ก็ขาวดำหน่อย

อ่า แยกเขี้ยวใส่ลุงไม่กลัว

ถ้าตีก็แบกจากบ่าก็เสียแบกจากบ่า
พอมันพูดอย่างนั้นเราก็ลดลงมาก็จะตีมัน

วันรุ่งขึ้นหรือว่าคืนวันนั้นไปบอกไปเล่าให้ใครฟังไหมฮะ
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ว่าเล่าให้ใครฟังนะตอนแรก

ก็ไปช่วยกันคืนสองก็ไปช่วยกันกวด

ก็ไปเชื่อกวดที่มาเอาเป็ดไปล่อ

ห่างมาตั้งแต่สิบแปดกันยาแล้วค่อยไปไล่

ไอ้เนี่ยเขาว่าพูดกันนะเขาบอกว่าถ้าเอาเป็ดหรืออะไรไปล่อของนั่นเดี๋ยวมันจะมา
นี่เราก็ไปทดลองว่ามันจะจริงไหม
คือทีแรกอะพอพอบอกบอกกันก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อหรอกก็พูดกันไปพูดกันมาเนี่ย
ก็มีคนบอกว่าลองสิลองเอาเอาเป็ด
ลองเอาเป็ดแต่ตายอะเอาไป เอาไปแฝนเข้าไว้ เป็ดที่ตายอะ

นั่นนะเอาไปลอง เจอกันเนี่ยที่ที่แรกแต่ไม่เห็นเป็นคนนะ เจอไหม
เห็นเป็นดวงไฟอย่างนี้พลิบแวบอย่างนี้
กี่โมง สามทุ่มมาแล้วเหรอเออ สามทีสามทุ่ม
เจอแล้วเข้ามาไหมเข้ามาไหม มาใกล้ๆเป็ดลุงไหม
ถ้ามากินตูดเป็ดไส้เป็ดไปอะเอาคาบไปเลยนะไปกวดมันเข้า
มันก็แวบเดียวก็ไปเลยไปตกตรงบ้านยิงเงียบนู่น
แขวนเป็ดตายไว้เป็นตัว เป็นตัว
เห็นไฟแว๊บมาพอวิ่งเข้าไป มันลอยไปแล้ว
ไปแล้ว แต่เป็ดที่แขวนไว้ไส้หาย
เอาไปเลยเอาไปทั้งตัว ไปทั้งตัวเลย
เราไปกดก็ไปฉายเจอที่เขาว่ากันนั่นแหละ
พอวิ่งดับวิ่งไล่ไปมันทิ้งเป็ดไว้ ทิ้งเป็ด
ซึ่งไส้ไส้เป็ดกับตูดเป็ดหายไปแล้ว โอ้โห หายไปแล้ว
กระสือมันไม่ได้กินแค่ไส้นะ มันกินตูดเป็ดด้วยนะติ
มันกินตั้งก็ตรงท้องมันตรงต้นที่นั่นตูดใกล้ตูดนั่น

ก็แสดงว่ามีนอกจากลุงเชียนแล้วมีคนเห็นอีกคนหนึ่งอะสิ

คนที่ติดบ้านปลูกนี่เขาก็เห็นที่บ้านนั่นแหละ

ไม่ใช่คนผู้ชายที่ที่เอาเบอร์โทรไว้อะ

แสดงว่าของลุงเชียนเนี่ยมีลุงเชียนกับ
ลูกแล้วกลับจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านแล้วก็เห็นไฟแว๊บ ช่วงช่วงหลังมั่งช่วงหลัง
เขาเจอช่วงหลังคนละวันนี่แน่ ก็แสดงว่าเขาเจอสิบสี่ตุลา
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์

แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ